ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ ชิงทองอีกแล้วฮะ เกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวันจริงๆ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเอาไปแล้วสุดท้ายก็ไม่รอด แต่คนนี้ก็ยังอยากจะทำ จะจับได้ไหมล่ะ ดูภาพจากเหตุการณ์ครับ ดูนะฮะ มาทำทีขอดูสร้อยทอง อ่าเอาเส้นนี้แหละ น่าจะเอาเส้นนี้แหละ เสร็จแล้วปั๊บดูนะครับ อะหยิบ หยิบเอืม อืมอืม ก็ดู ไม่เหมือนคนร้ายนะ อืม เอ อ อย่างงี้ก็ เยืนเลือกเออ เลือก เลือก อาจจะเอาอันไหนก็ ก็ อ อ้าว เอา ๆๆๆเอา เอา ดึงด้วย เอา นี่ยเขามา เนียนๆเลยนะ แ ต่งตัว ธรรมดา ไปไปไปไป ไปไป นี่ฮะ แย่งกันจนสร้อยขาด
คือส่วนหนึ่งติดมือเขาไปอีก ส่วนหนึ่งพนักงานดึงเอาไว้ได้ นี่ภาพอีกมุมครับ เกือบเกือบห้าโมงเย็นครับตามเวลาและวันวงจรปิดยี่สิบแปดเดือนหนึ่งนี่นี่นี่ล้มฮะกลิ้งเลยแล้ววิ่งครับ อ๋อเหรออื มค่ะ เฮ้ยๆ ๆโอ้ล้มด้วยทีหนึ่งอะล้ม อ้าวแล้วคนที่วิ่งตามอะคนนั้นใครอะคน ลูกค้าเหรอคือ ลูกค้าก็พยายามจะช่วยไปตามไปดึงตัว

ห้างอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีตะโกนมามีคนบอกว่าคนร้ายขโมยทองหันไป อ่าผู้ชายคนนี้วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งมาอยู่นะฮะก็เลยตามจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ อืม
นี่ของกลางฮะนายสุพรรณอายุสี่สิบคนก่อเหตุครับยอมรับขโมยสร้อยทองจริง
น้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นมาดูลาดเหลาก่อนจะก่อเหตุ
แต่สุดท้ายแล้วทองขาดแบบนี้เพราะว่ามีจังหวะตอนแยกไงฮะ
ที่เห็นในวงจรปิดนะนะตัดสินใจลงมือก่อเหตุเลยคิดว่าเอานะ
มันน่าจะคุ้มเสี่ยง แล้วคุ้มไหมล่ะ จบแบบนี้ อา
ในขณะที่ทางพันตรวจตรีประเวทนะครับตำรวจที่อยู่ภายในห้าง
แล้วก็มาช่วยจับกลุ่มเนี่ยพอคุมตัวได้ก็ประสานต่อโรงพักปักเกร็ด
รับตัวต่อไปดำเนินคดีนะฮะเหตุการณ์นี้หลายคนก็ชื่นชมคุณตำรวจมากนะ
แล้วก็ชื่นชมพลเมืองดีที่พยายามไล่ตามด้วยอย่างไรก็ตาม
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับในส่วนของทางร้านทางห้าง
แล้วถ้าเกิดเขามีอาวุธไม่อยากจะ กลัวจะเกิดโศกนาฏกรรมกับหลายเหตุการณ์นะฮะ
นี่เวรกรรมตามทันตั้งแต่ตอนที่ขโมยแล้วล้มแล้วนะ ควรจะเปลี่ยนใจและหยุดนะอืม